คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยต้องเตือนภัยกันหน่อยนะครับ

คือมีอย่างนี้ครับมีคันหนึ่งเบียด

ดูพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งสองคันนี้ก่อน
ที่มาปิดหน้าปิดหลังรถของผู้เสียหายครับไปดูกันครับ

นี่คันข้าวอีกคันนึง ตายแล้ว
ฟ้าน
คุยเลยคุยเลยเรียกมันเลย

มันแก๊งผมครับพี่
มีคันขาวว่าคันขาวเบียดพี่แล้วไอ้เนี่ยมันเข้ามาตบ ว่าทำไม
โชคดีนะฮะที่เหยื่อซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเนี่ย
คือพลเมืองดีเขาขับตามมาเขารู้เลย
พฤติกรรมของรถเก๋งสองคันมันแก๊งตบทรัพย์
คือลักษณะของการตบทรัพย์แบบนี้มันจะมายังไงรู้ไหมคุณ
วิธีการของมันก็คือคันหนึ่งเบียดอีกคันหนึ่งตบ
ตามสูตรของแก๊งเบียดตบทรัพย์บนถนนนะครับ
คือเขาจะเล็งหาเหยื่อที่ขับรถเก่าหน่อย
แล้วก็คาดว่ารถคันนี้ไม่มีประกันภัย
โดยรถของแก๊งคันแรกนะฮะก็ทำหน้าที่ในการขับจี้ท้ายก่อน
จี้ท้ายทำไมจี้ท้ายเพื่อให้เหยื่อ
หรือว่าคนขับรถกระบะคันนี้ขับหลบซ้ายหน่อย
พอเหยื่อขับหลบเข้าซ้าย

เพื่อที่จะให้รถของเหยื่อมาเฉียวชนด้านหน้า
ให้มันสะกิดกันไง ให้มาสะกิดกัน
จากนั้นก็จะต้องมีการจอดกันแบบนี้นะครับ
รถที่เป็นรถของแก๊งคันดำก็จะจอดแล้วก็เตรียมเลย
เดี๋ยวจะเรียกเงินเลยค่าเสียหาย
ส่วนรถเก่งคันสีขาวเขาก็จะไปบังหน้าเอาไว้
บังข้างหน้ารถเหยื่อไว้เพื่อให้รถเหยื่อหนีไปไหนไม่ได้

ใช่เหมือนถูกกั๊กไว้แบบนี้เลย
แต่ปรากฏว่ารถพลเมืองดีเขาเห็น
เขาเลยขับตามลงมาช่วยแล้วรถคนร้ายก็ขับไปเลย
ขับหนีไปเลยใช่ไหมเนี่ยถือว่าโชคดีมาก
พลเมืองดีก็บอกอ้าวไปไหนอะไปไหนอะ
แล้วก็ไปบอกเหยื่อว่าพี่พี่ตกเป็นเหยื่อแล้ว
พวกนี้แก๊งเบียดแก๊งตบนะครับ
คนโพสต์ก็คือคนที่เป็นพลเมืองดีที่ลงไปช่วยนี่แหละฮะ
นำคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนให้คนแถวเพชรบุรี
และคนประจวบระวังแก๊งตบทรัพย์แก๊งนี้

ซึ่งวิธีการที่จะสู้รบปรบมือกับแก๊งตบทรัพย์แบบนี้นะ
พลเมืองดีแนะนำไว้เลยบอกว่ารถเนี่ยควรมีการติดกล้อง
ควรทำประกันภัยไว้เป็นชั้นสามก็ยังดีนะฮะ
เพราะพวกนี้จะไม่กล้าเรียกเงินกับรถที่มีประกัน
บางทีพอเจ้าของรถรถเก่าแล้วบอกไม่ต้องทำหรอกประกัน
ซื้อแต่พรบก็พอติดไว้สักนิดนะครับ
ประเภทประกันชั้นสามบวกพรบเนี่ย
ผมว่ามันสตุ้งสตังค์ไม่กี่บาทดีกว่ามาเจอไอ้แก๊งพวกนี้
แล้วเวลาถึงปั๊บไม่ต้องไปคุยบอกเดี๋ยวคุยกับประกัน เออพอบอกเดี๋ยวคุยกับประกัน